มาที่เรื่องแปลกกันบ้างเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมและน้องใบตอง
ไปหาหนอน ทำหน้าทำหน้า หนอนในจินตนาการของคุณผู้ชมเชื่อว่าก็คงจะมีอยู่แล้ว เหรอ อืม
แต่ในลักษณะที่แปลกลองนึกลองจินตนาการสิ
ว่าจะเหมือนอย่างที่คุณจูด้งเขาไปหามาไหม
ติดตามพร้อมกันเลยในช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ
จนชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในแปลกแหวกเอ๊ะนั่นเองครับ
และวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลพันท้ายนรสิง
จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับที่นี่แหละครับ
เขามีคนที่ทำอาชีพแปลกอาชีพหนึ่ง
แบบนี้แหละครับจะเป็นอาชีพอะไร

ฮาเจ มาเจราฮารุฮารีเอ้ย

คุณผู้ชม นี่มันคืออะไรกันครับเนี่
เอ้าเดี๋ยวคุณคือใครครับเนี่ย

สวัสดีครับ ครูต้นครับ สวัสดีครับ
แบบนี้เขาเรียกว่าหนอนอะไรนะฮะ หนอนริบบิ้นครับหนอน
นอนริบบิ้นจุดเริ่มต้นของการหานอนลิฟตบิ้น

เริ่มต้นจากผมชอบการตกปลามาก่อนครับ
แล้วทีนี้เราตกได้ปลาเยอะ
เขาชาวบ้านก็ถามว่าเนี่ยมันคือเหยื่ออะไรนะครับ

แล้วก็เริ่มจุดเริ่มจุดขายตอนนั้นครับ

ปกติคือเราทำเป็นประจำเลยไหมฮะหรือว่า

เป็นคุณครูก่อน ลูกค้าเขาจะมาซื้อตอนไหนฮะ ใช่
ช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ ช่วงวันหยุด ของลูกค้าครับ เสาร์อาทิตย์

วันหนึ่งเขาเขาซื้อกันเยอะไหมครับครูต้น

อืม ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหยื่อที่
ถือว่าดีที่สุดสำหรับปลาน้ำเค็มเลยครับ
นี่แหละครับหน้าตาของเจ้านอนริบบิ้น
สิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาด
ที่เหมือนกับริ้วริบบิ้นยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
แต่ความประหลาดของมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เพราะมันสามารถพ่นใยออกมาได้
เหมือนกับสไปเดอร์แมนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ

นี่แหละครับใยของเจ้านอนริบบิ้น
ที่เขาพ่นออกมาเพื่อป้องกันตัวเอง

ซึ่งก็ไม่มีพิษที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลยครับ
พูดถึงราคากันบ้างครับครูต้น
ตัวนี้คือขวดละเท่าไหร่ฮะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทครับ
แล้วเราเคยขายได้แบบพีคสุดเลย

ห้าหมื่น ห้าหมื่นบาทนะครับ
และอาชีพที่ดูแปลกประหลาดนี้
ก็ทำรายได้อย่างงามเลยแหละครับ
ซึ่งน้องต้นเคยขายได้รายได้ต่อเดือนสูงสุด
ถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวล่ะครับ

เรามาดูวิธีการหาหนอนริบบิ้นบ้าง

อันนี้คือที่เอาไว้ตักหนอนครับ

อย่างเช่นหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเวลาโดยประมาณ

พอน้ำลงปุ๊บเขาก็จะโผล่มาจากดินนะครับ

เนี่ยครับวิธีการหาเนี่ยง่ายมากเลย

เดี๋ยวให้คุณต้นพาไปหาหนอนลิฟตบิ้นกันเลยดีกว่าฮะ

เพราะเขาเองเนี่ยจะลอยขึ้นมาแบบนี้แหละครับ

ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว นี่ นี่นี่นี่อุ้ยน่ารักมากเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่ตัวแดงๆแบบนี้ครับ
แต่ว่าถ้าใครสนใจหนอนริบบิ้นแบบนี้
สามารถมาหรือว่าติดต่อได้อย่างไรบ้างครับครูต้นครับ

ชื่อว่าหนอนแดงหนอนริบบิ้นจังหวัดสมุทรสาครนะครับ

ไปตกปลาไปทำอะไรต่างสามารถติดต่อมันได้เลยนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณครูต้นมากเลยนะครับ

และนี่ก็คืออาชีพแปลกหาหนอนริบบิ้น
โอ้โหบอกเลยว่ารายได้ดีจนอยากจะเปลี่ยนอาชีพเลยล่ะครับ
วันนี้ผมจูด้งต้องขอตัวลาไปก่อน

ครับไปเรียบร้อยไม้ไผ่ไม่ไม่ไม่นี่ไม่ใช่

ไม่มีไม้พาย หนอนริบบิ้นก็ไม่ได้